สำหรับวันแรกของการเปิดให้ประชาชนทั่วไป
ค่ายรถยนต์ก็ยังคงใช้งานนี้เป็นเวที

พร้อมกับอัดแคมเปญส่งท้ายปี

ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณเขมิกาพรมพันธ์ใจครับ
ปรับเปลี่ยนการขับขี่ได้สี่รูปแบบ

สำคัญในงานที่ใช้เวทีมหากรรมยานยนต์

การรับรู้ให้ผู้บริโภคเข้าถึง

เพื่อสร้างแรงจูงใจให้ผู้บริโภค

เปิดตัวมาราคานี่คือประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านบาท

ก็มีมูลค่าประมาณ สองหมื่นห้าพัน บาท

ตรงนี้ก็จะเป็นโปรโมชั่นประมาณ แปดหมื่น บาทได้นะคะ

ปล่อยสินเชื่อเช่าซื้อรถยนต์พิเศษ

ผ่านบัตรเครดิตกสิกรไทยและของสัมมนาคุณค่ะ
ผู้ที่เข้าชมงานโดยเฉพาะเพศหญิง

สิ่งเหล่านี้มีผลต่อการตัดสินใจค่ะ
ส่วนเพศชายจะมองแบรนด์ที่ชื่นชอบเป็นอันดับต้น
มันทั้งสองอย่างแหละครับประกอบกันคือ
ถ้าคุณภาพกับราคาครับมันเหมาะสมกัน

แต่โปรโมชั่นก็คืออาจจะช่วยเป็นตัวเร่ง
ในการตัดสินใจเรานิดนึงว่าเราจะเราจะตัดสินใจเร็วช้าขนาดไหนอะไรอย่างนี้ครับ
อันดับแรกที่ต้องคิดก็ต้องเป็นเรื่องของโปรโมชั่น
เพราะว่าถ้าเกิดว่าหมายถึงว่ารุ่นดีไซน์อย่างนี้

เราก็ต้องดูโปรโมชั่นว่าลดลดเยอะจากข้างนอกเยอะไหมอะไรอย่างนี้

ถ้าถามว่ารุ่นหรือดีไซน์อย่างนี้มันก็เหมือนกันกับข้างนอก
ผู้ผลิตรถยนต์มองว่ากำลังซื้อของผู้บริโภคยังมีอยู่
แต่ผู้บริโภคจะศึกษาข้อมูลก่อนที่จะตัดสินใจซื้อ
และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ รถยนต์ยังเป็นสินค้าที่ตลาดมีความต้องการ
และคาดว่าในปีหน้าภาพรวมตลาดรถยนต์
จะเติบโตได้ถึงร้อยละห้าจากปีนี้ค่ะ
เขมิกาพรมพันธ์ใจข่าวเทรัฐทีวี รายงาน